ล่าสุดตอนนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่
นะคะคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
พร้อมจะรายงานบรรยากาศสดเข้ามานะคะ

ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะวันนี้ที่

แฟลต์หนึ่งนะคะที่ชุมชนต้นโพ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ
ก็มีกำลังตำรวจจากนครบานเข้ามา ดูแลรักษาความเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศล่าสุดณตอนนี้นะคะก็จะมีกำลังตำรวจยืมประจำการรักษาความเรียบร้อยอยู่ค่ะ
ทั้งบริเวณด้านนอกที่ติดกับถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกดินแดงค่ะส่วนบริเวณในซอยนะคะ
ที่จะอ่าเป็นซอยในชุมชนจตุรทิศ ที่เมื่อคืนเนี่ยค่ะในซอยนี้เนี่ย
ถ้าเราติดตามข่าวเราก็จะเห็นว่าในซอยนี้เมื่อคืนมีการรวมกลุ่มกันของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
แล้วก็มีการอ่าปะทะกันจนมีตำรวจได้รับบาดเจ็บแล้วก็อ่า
มีการจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นนะคะคืนนี้นะคะก็จะมีกำลังตำรวจนะคะ
จากตำรวจนครบาล หลายกองร้อยค่ะเข้ามารักษาความเรียบร้อยอยู่ค่ะ
สอบถามจากทางผู้บังคับหมู่นะคะวันนี้ ก็บอกว่า
การที่ตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในซอยชุมชนของแฟลต์ดินแดงในวันนี้นะคะ
ก็มาเพื่อที่จะ รักษาความสงบเรียบร้อยให้ชาวชุมชนแฟลตดินแดง
มีความอุ่นใจค่ะแล้วก็ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ย
ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าอ่า
ช่วงของการชุมนุมในช่วงตลอดสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แฟลต์ดินแดงก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับผลกระทบนะคะ
ทั้งเรื่องของ เสียงเรื่องของ การเป็นอยู่
ความเป็นอยู่นะคะไม่ไม่ค่อยจะมีความสงบค่ะเนี่ยค่ะ
ใต้แฟลตบริเวณแฟลต์หนึ่งนะคะก็จะมีกำลังตำรวจเนี่ยค่ะ
คอนั่งอยู่กัน เต็มเลยนะคะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ
ก็จะบอกตำรวจก็บอกว่าคืนนี้เนี่ยจะรักษาความเรียบร้อยแบบนี้ทั้งคืนเลยนะคะ
เพื่อที่จะทำให้ชาวชุมชนแฟลต์ดินแดงเนี่ยได้อุ่นใจนะคะ
ว่ามีตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยอยู่ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะครับค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ
ได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยให้กับชาวชุมชนแฟลต์ดินแดงนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวของกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าผู้ชุมนุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวในเวลานี้นะคะ